คุณผู้ชมครับมีคุณตาคนหนึ่งอายุหกสิบเจ็ดปีแล้วนะครับ
ก็พิการต้องนั่งรถวิวแชร์นะ

แต่ว่ากลับกลายต้องเป็นผู้ต้องหานะฮะ
ยิงเพื่อนบ้านจนเขาเสียชีวิต
ซึ่งตาก็ไม่ได้หนีไปไหนรอมอบตัวกับตำรวจนะครับ
บอกว่าทนไม่ไหวผู้ตายชอบพูดจากระแนะกระแหน่ถากถาง
เอายาค่าย่ามาพ่นใส่ผักของตัวเองก็เลยตั้งใจยิงให้ตาย
บอกว่าแค้นสะสมไว้หลายปีอันนี้คำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะครับ
อายุหกสิบเจ็ดแล้วนะครับเนี่ยนั่งอยู่บนรถเข็นวิวแชร์เนี่ย
นายตังกรวยวราโภคนะครับ ก่อเหตุ ยิงเพื่อนบ้านเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านเด่นคาตำบลเชียงทอง อำเภอวังเจ้าจังหวัดตากนะครับ
ส่วนผู้ตายนั้นคือนายสมคิดตั้งปัญญาอายุสี่สิบสี่ปีก็เสียชีวิตอยู่ที่ระเบียงหน้าบ้าน
ในสภาพมีบาดแผลถูกยิงเข้าตามใบหน้ากับลำตัวรวมสิบห้าจุด
แล้วก็ห่างไปสักประมาณสิบกว่าเมตรมีปลอกกระสุนปืนลูกซองขนาด สิบสองนะครับ
จำนวนสามปลอกเนี่ยตกอยู่นะครับ นายตังกรวยผู้ต้องหาบอกว่าปกติ
ตัวเองกับเพื่อนบ้านก็คือนายสมคิตผู้ตายเนี่ยมีปากเสียงกันมาหลายปีแล้ว
ตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อของคนตาย จนมาคนตายเนี่ยคือรุ่นลูกก็ยังคงมีปากเสียงกัน
แล้วก็ถูกผู้ตายพูดจากระแนะกระแหน่ถากถางเวลาที่ตัวเองไปปลูกผักข้างบ้าน
คนตายก็ชอบเอายาค่าย่ามาพ่นตอนกลางคืน ผักที่ปลูกไว้ก็ตายหมด
ก็แค้นอัดอั้นใจมาโดยตลอดตัดสินใจ ล้างแค้นด้วยการยิงให้ตาย
ก่อนเกิดเหตุเห็นว่าผู้ตายเนี่ย เพิ่งกินข้าวเสร็จเดินออกมานั่งอยู่ที่ระเบียงหน้าบ้าน
หยิบปืนลูกซองยาวมาตั้งป้อมยิงจากริมรั้วบ้านของตัวเองนะ
มีใบมะพร้าวแห้งเนี่ยบังเอาไว้ได้จังหวะ
นี่นายตังกรวยผู้ต้องหาเขาบอกอย่างนี้เลยนะนี่ฮะเขาทำแผนให้ตำรวจดูเนี่ย
บรรจงยิงผู้ตายทีละนัดทีละนัดอย่างนี้เลย
นายตังกรวยบอกว่า ตอนที่ยิงเข้าไปเนี่ย ตอนจะยิงซ้ำอีกนะ
แล้วแม่คนตายได้ยินเสียงปืนวิ่งออกมาจากบ้านก็เลยไม่ลั่นไกลต่อ
ก็ถือว่าได้ปลิดชีพคู่อริไปแล้วถือว่าความแค้นที่ฝังใจอยู่หลายปีสำเร็จแล้ว
เห็นแม่คนตายวิ่งออกมาก็เลยไม่ยิงต่อ
แล้วก็ หมุนรถวิวแชร์กลับไปนั่งรอตำรวจให้มาจับกลุ่ม
ก็ถูกแจ้งข้อหาไปฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็เรื่องของอาวุธปืน